คุณผู้ชมคะช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยเราเคยนำเสนอข่าวไป
ลิงที่ลบบุรีก็ได้รับผลกระทบเพราะคนอยู่แต่บ้าน
ไม่ออกไปเที่ยวไม่ได้มีใครไปคอยให้อาหารลิง

ล่าสุดเนี่ยค่ะสองพี่น้องกู้ภัยใจพระคุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
รวมถึงทางทีมกู้ภัยนะคะของทางร่วมกับตันยู
ลงพื้นที่ไปที่ลบบุรีแล้วเนี่ยค่ะโต๊ะจีนค่ะไปให้ลิงนะคะ
ลิงได้กินทุเรียนได้กินเงาะได้กินถั่วลิสง
ใครบอกลิงชอบกินกล้วยอย่างเดียว
ทีมข่าวเคยลงพื้นที่ไปบอกลิงชอบอะไรนะนมเปรี้ยวโยเกิร์ต
ใช่นมเปรี้ยวใช่ใช่แต่คราวนี้ได้กินทุเรียนเลยนะคะ
นี่ค่ะถือว่าเป็นการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงที่ลบบุรีเป็นกรณีพิเศษค่ะ
เพราะว่าทางจังหวัดทำเรื่องขอไปที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
แล้วก็บอกว่าโควิดสิบเก้านักท่องเที่ยวไม่ไป
ลิงห้าพันกว่าตัวอดยาขิวโซก็ไปแย่งอาหารจากชาวบ้าน
บางครั้งก็ยกพวกตีกันเดือดร้อนไปหมดค่ะ
สองพี่น้องกู้ภัยใจพระพอรู้ข่าวก็ไปเลยไปสำรวจก่อนนะคะ
แล้วก็มารู้ว่าลิงชอบกินทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนแบบสุกมากอะค่ะ
จะยิ่งชอบมากก็เลยขนมารถบรรทุกสองคันสามตันได้นะคุณผู้ชม
แต่พอมาถึงแล้วนะคะไม่ใช่ว่าจะให้ลิงกินทุเรียนกันได้ง่ายนะคะ
ลิงแบ่งเป็นสามก๊กเออตินักข่าวของเราเคยไปคุยกับลิง
เคยไปสัมภาษณ์ลิงที่ยกพวกตีกัน
ก็ต้องระมัดระวังในการแจกผลไม้ให้กับลิงนะคะ
จะได้แต่ละก๊กไม่มาแย่งกันไม่มาตีกันนะคะ
เขาขอมาบอกว่า จากสัตว์ใหญ่ๆแล้วมองมาดูสัตว์เล็กบ้าง
ส่วนหลายก๊กที่มันตั้งกันอยู่เนี่ยเป็นประมาณรวมกันแล้ว ห้าพัน กว่าตัว
จะไม่มีอาหารรับประทาน บอกให้แวะมาเลี้ยงลิงที่ลพบุรีหน่อย

หลังจากนั้นนะคะสองพี่น้องใจบุญก็ร่วมกันทำพิธีรับมอบเทวรูป
พระนารายหินทรายซึ่งเป็นเทวรูปโบราณที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ
ก็จะประดิษฐานไว้ให้กับประชาชนได้สักการะบูชาที่ศาลพระการ
จังหวัดลบบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะคุณบินและคุณเอกพันธ์ก็นำผลไม้
เลี้ยงลิงที่วัดถ้ำตะโกอำเภอท่าวุ้งเขาพระงามจังหวัดลบบุรี
และลิงที่อยู่ตามแหล่งธรรมชาติด้วยนะคะคือไปหลายจุดค่ะอืม
ส่วนกรณีคุณบินบรือฤทธิ์ที่ไปแจ้งความสพคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีอะค่ะ
ว่ามีคนไปทำเฟซบุ๊กปลอมอะคุณผู้ชมอ่า
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่าตรวจสอบมานะ
คนไปตามเนี่ยบางเพจที่เป็นเพจปลอมนะ
สามแสนกว่าคนก็มีโอ้โหหลายหมื่นคนแล้วไปแอบอ้างไง
รับบริจาคคนก็หลงเชื่อบริจาคกันไปเนี่ยค่ะคุณบินไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สพคลองหลวงนะคะดังนั้นตัวจริงเสียงจริง
เฟซบุ๊คของคุณบินบรรลือฤทธิ์มีเพียงอันเดียวครับ
อันนี้เนี่ยสังเกตได้ก็คือคนตามแปดล้านกว่าคนนะคะ ครับ
แปดล้านกว่าคน ต้องอันนี้เท่านั้นนะคะ ต้องอันนี้นะฮะ
อันอื่นไม่ใช่เลยนะคะ อันอื่นเนี่ยคนตามไม่เท่าไหร่
จะใส่แต่เลขบัญชีเพื่อขอรับบริจาคอย่างเดียว ใช่แล้วบางอันคนตามเยอะค่ะ
คนตามเป็นแสนแล้วบางทีคนก็หลงเชื่อเพราะว่าเห็นว่าคนตามเยอะไงอ่า
แต่ต้องระดับนี่ฮะ ต้องระดับแปดล้านคนติดตามค่ะ แล้วเป็นรูปนี้